มาดูคลิปคลิปหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็น
สำหรับเหตุการณ์ที่ควายวิ่งมาบนถนน
แล้วก็ชนชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาอย่างเต็มแรง

เพราะดีที่รถหกล้อที่วิ่งตามมาหลัง
หักหลบเหตุการณ์นี้ได้ทันนะครับ

คนขี่รถจักรยานยนต์ก็ไม่ได้สวมเสื้อสีแดงนะ

ก็แต่ก่อนที่พ่อแม่เราชอบบอก
อย่าใส่เสื้อแดงเวลาไปทุ่งนาเดินกลางทุ่งนะลูกนะเดี๋ยว
เขียนตัวหนังสือควายนะฮะ
เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊กสรวิทย์มั่งมีได้โพสต์ภาพจากกล้องติดหน้ารถ
ในขณะที่ขับตามหลังรถบรรทุกหกล้อ
ในเส้นทางศรีสะเกดขุขันหน้าบ้านสะวงหัวเสือในจังหวัดศรีสะเกด

เมื่อควายตัวหนึ่งวิ่งขึ้นมาบนถนนแล้วก็ควิดรถจักรยานยนต์
จนล้มลงหน้ารถหกล้อแบบกระชั้นชิด
แล้วคุณดูรถหกล้อโอ้โหถึงขนาดหักหลบเบี่ยงเลน
เกือบจะพลิกคว่ำเหมือนกันนะครับ
แต่สุดท้ายรถหกล้อก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ไม่ชนรถจักรยานยนต์ไม่ชนควาย

และข้างหน้านะคะมีรถสิบล้อสวนมาพอดี
ทุกอย่างมันฉิวเฉียดมากเลยนะครับ

หลังเกิดเหตุได้จอดรถไปดูคนเจ็บเป็นชายอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี

ไม่ติดใจเอาความกับควายไม่ใช่ไม่ติดใจเอาความกับเจ้าของควาย

ทำไมไม่ผูกควายไว้ให้ดีนะครับ

อันตรายต่อตัวเขาเองด้วยควายเนี่ยนะฮะ
วิ่งมาบนท้องถนนแล้วก็รถชนเข้าเนี่ยนะครับ